สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ สด ให้เยอะ คุณนะ คุณหนุ่มเมื่อกี้เพิ่งวางหูกัน ครับ

ไม่ ไม่ไม่จากห้ามั่งอะไรเงี้ยก็รวมแล้วสิบ

กำลังจะมาอีกแล้วใช่ไหม จะมีมาอีกแล้ว

แต่ก็คือเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งจะมาอัปเดตให้ฟังว่า

เพราะว่าวันนี้ดารานายกรัฐมนตรีก็ลง
แหมเขายังฝากอีกดูไว้นะดูไว้นะ

เอ้า นะฮะ
นายกเขาฝากมา ครับผม

ลาลาเบลความคืบหน้านะครับผมนะโฆษกตำรวจนะครับ

ไม่มีจับแพ้ไม่ปักใจเชื่อ

พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะฮะรองโฆษกนะฮะสำนักสำนักสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยถึงกรณีที่พบศพน้องลาลาเบลนะครับหรือว่าน้องเบลพริตตี้สาวเสียชีวิต
ในพื้นที่สอนอบุคโลว่าคดีนี้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับ
มีความคืบหน้าไปมากนะครับภายหลังจากพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับได้ร่วมกันตรวจสอบที่เกิดเหตุ
กล้องวงจรปิดนะแล้วก็สอบสวนขยายผล
ผู้ที่เกี่ยวข้องไปกว่าสิบปากแล้วนะครับโดยเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมานะฮะ
เจ้าที่ตำรวจสนบุคโลได้เชิญตัวน้ำอุ่นนะฮะหรือว่านายรัชเดช
วงทะบุตรนะครับผมอายุ ยี่สิบห้า ปีผู้ต้องสงสัยของคดีนี้เนี่ย
มาให้ปากคำเพิ่มเติมครับนะฮะประกอบกับได้นำตัวไปตรวจร่างกายเพิ่มเติม
พบในตัวผู้ตายที่โรงพยาบาลตำรวจนั่นเองครับอย่างไรก็ตามฮะ
ที่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อแล้วก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับ
จนกว่าจะได้รับผลการชนสูตรพลิกศพนะครับผมจากทางนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ
เพื่อระบุสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแท้จริง แล้วก็ประเด็นอื่นๆที่เกิดข้อสงสัยเจ้าที่ตำรวจยังคงเร่งรัดการสืบสวนคดีในครั้งนี้นะครับ
เพื่อขี้คายข้อสงสัยให้เกิดขึ้นโดยเร็วครับขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมั่นใจนะครับ
แล้วก็เข้าใจขั้นตอนการสืบสวนของ สืบสวนสอบสวนและพิสูจน์ทราบของเจ้าที่ตำรวจยืนยันว่า
ดำเนินการตามพยานหลักฐานนะครับภายใต้กรอบระยะเวลาและกฎหมาย
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยจะไม่มีการจับแพ้เป็นอันขาดนะครับ
ขอให้รอรับฟังข้อมูลจากทางราชการเท่านั้น
เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนแก่ประชาชนและสังคม
ล่าสุดครับเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นี่เองนะครับ
นายนัดดันัยหอมเทียนทองแฟนหนุ่มของลาลาเบลหรือว่าคุณยงนะฮะ
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสนบุคโรนะครับ
เพื่อให้ปากคำประกอบสำนวนคดีโดยนายนัทดันัยเนี่ยนะครับผม
กล่าวว่าวันนี้เนี่ยเดินทางมาให้ข้อมูลกับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ
แล้วก็นำหลักฐานสำคัญมามอบให้กับพนักงานสอบสวนโดย
เฉพาะการแชทไลน์กลุ่มที่ผู้ต้องสงสัยเคยแชทกับผู้อื่นเอาไว้
ให้ในแชทเนี่ยนะครับในแชทหลุดเหล่านั้นเนี่ย
มีทั้งข้อความแล้วก็รูปของน้องเบล
และมั่นใจว่าหลักฐานนี้เนี่ยจะ ทำให้ ผู้ต้องสงสัยกลายเป็นผู้กระทำความผิดได้จะ ยืนยัน
โดยช่วงเวลาที่แชทกันคาบเกี่ยวระหว่างวันที่ สิบหก และก็ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานั่นเองฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านั่นก็คือข่าวที่เราได้ติดตามกันทั่วไป
วันนี้เพจเฟซบุ๊กบิ๊กเกรียนเนี่ย
แล้วก็ทุกวันนี้บางคนก็บอกว่านักสืบออนไลน์เนี่ยมันจะสามารถสรุปอะไรหรือหรือค้นหาข้อมูลเนี่ย

พิตตี้สาวเนี่ยเสียชีวิตอย่างที่เรารู้กันมาตลอด
เบื้องต้นระบุว่าเสียชีวิตจากสภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ

แล้วก็มีรอยฉีกขาดที่ช่องคลอด
บางคนวันนี้เขาถามอีกสารคัดหลังคืออะไร

เขาก็ออกมาพูดว่ามันไม่ใช่อสุจินะไม่ใช่อสุจินะ
แต่ก็มีสารคัดหลังเนี่ยตกค้างภายในร่างกายเนี่ย
โดยเพจเนี่ยเปิดเผยพิรุษของน้ำอุ่น ครับ
น้ำอุ่นก็คือผู้ชายคนที่เป็นข่าวอยู่นะครับ
เพราะแอบชอบมานานแล้ว
แล้วคาดว่าเป็นการวางแผนมาตั้งแต่ต้น
อันนี้จากเพจนะฮะไม่ใช่เป็นข่าวจากเพจ
จากเพจเฟซบุ๊กบิ๊กเกรียนเนี่ยนะ
เนื่องจากว่าทราบว่าปกติแล้วเนี่ยน้ำอุ่นเนี่ย
เขาว่าอย่างนั้นเพราะรู้ว่าต้องเมาแน่

แต่วันเกิดเหตุแปลกทำไมถึงเอารถไป
โดยที่น้ำอุ่นเนี่ยไม่เอาค่าตัวด้วยนะ

ถูกก็คือว่าเอาง่ายว่า
ไม่เอาค่าตัวน้ำอุ่นเป็นคนเทเล่าให้กับลาลาเบล

ในที่สุดปัสสาวะลาดหรือฉี่ลาดนั่นเอง

เพื่ออวดว่าสามารถพิชิตใจ
พิชิตต้องอย่าใช้ว่าคำว่าใจเลยดีกว่า

ในวงการพิตตี้เขาถือว่าเป็นตัวเด็ดเหมือนกันตัวท็อปเลย
เข้าใจเหมือนกัน เราไม่รู้เขาเรียกว่าจีหรือน้ำปลา นะฮะ ซึ่งเราอันนี้อันนี้พูดตรงๆ ล้างลามานานแล้ว นะครับซึ่งยาดังกล่าวเนี่ย นะซึ่งยาดังกล่าวเนี่ยเมื่อกินเข้าไป น้ำปลา อาจจะมีศัพท์อะไร ของเขากัน ครับ เคยเหรอ

แล้วก็ทำให้อาการเต้นของหัวใจเนี่ยหากกินเข้าไปเยอะ
สิ่งที่จะตามมาคือหนึ่งเกิดอาการเกร็ง สอง อ่าฮะ

รุนแรงขั้นถึงตาย

ย้อนดูแชทปุ๊บเนี่ยในแชทบอกเอาแล้วเว้ย
ปากเริ่มม่วงแล้วเว้ยฉี่แตกเว้ย
มันจะมีการพูดจากันอย่างนี้ถูกต้องไหม

ฝีมือของแฟนหนุ่มชาวรัสเซีย

ระบุว่าเธอออกเดินทางไปหาแฟนที่ประเทศรัสเซียเนี่ย

แฟนนุ่มก็เลยเอายาดังกล่าวมาให้กิน
อ้างว่าลองกินดูสิระวังนะคุณไอ้มา
เผื่อมีเด็กมารักจนแล้วเอายาตัวนี้มา
เรากินยาแบบนี้ไม่ได้เราไม่ได้เสียสาวอะ

ที่เขามา เสียศูนย์ไม่สาวใช่ไหม ยาเสีย เสียศูนย์น่ะ ยาเสียศูนย์

รสชาติมันเค็มเฝื่อน
สักพักเนี่ยเวียนหัว

นั่งยังล้มเลยอะก่อนที่ในเวลาต่อมารู้สึกว่ามีอารมณ์ทางเพศ

มีอารมณ์ทางเพศจนวันต่อมาเธอได้สอบถามแฟนหมูว่าเฮ้ย เธอทำอะไรกับฉันนะ

เธอทำอะไรกับฉันทำไมแฟนหนุ่มก็บอกอยากเปลี่ยนแนว
อยากมีอะไรกับเธอตอนที่เธอมึน

และอยากเห็นตอนที่เธอมีความต้องการทางเพศมาก

เมื่อเธอรู้ดังนั้นจึงเกิดข้อสงสัยว่าเขาจะทำไปทำไม
ทั้งที่เป็นแฟนกันจนเมื่อมาถึงเมืองไทย
เธอจึงแบบว่าไม่เอาแล้วมันรู้สึกมีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้น

นี่คือจากประสบการณ์คนที่เคยประสบประสบการณ์นะครับ

บางคนก็บอกว่ายาเสียหนุ่มเสียสาว
เพราะทุกวันนี้จะบอกปัญญาเสียสาวไม่ดีกระเทยก็เก่งเก่งทุกวันนี้ยาก

ก็เลยไปถามแพทย์หญิงสะสิโสพินเกียรติบูรณกุล
เป็นภาควิชาอายุราศาสตร์นะฮะคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ย

เขาบอกว่ายาชนิดนี้ ออกผลออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท
ทำให้รู้สึกตื่นตัว รู้สึกสนุก ครับ
รวมถึงการอยากมีเพศสัมพันธ์
เขาว่าอย่างนั้นนะ

ใช้การระบาดเมืองไทยเนี่ยตอนนี้ระบาดจริง
ในสถานบันเทิงต่างมากมาย
ในทางการแพทย์ใช้ยาชนิดนี้ไหม
ยอมรับว่าทางการแพทย์ก็ใช้ยาชนิดนี้อยู่บ้าง
คือการวางสลบยาสลบก่อนผ่าตัด
เป็นยาสลบก่อนการผ่าตัดหรือการทำคลอด
รักษาโรคบางโรคเช่นโรคง่วงหลับ

ใช้รักษาโรคพิษสุราเรื้อรัง
มีการควบคุมใช้ที่เข้มงวด
ก่อนผ่าตัดแล้วไม่เกิดอารมณ์เหรอวะเนี่ย
ก็ถ้าสมมุติว่าได้รับปริมาณมากก็จะจะหลับไปเลย

แต่เขาบอกว่ายาตัวนี้ถูกถอนออกจากบัญชียาไปตั้งนานแล้ว

ษาแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นยาอันตรายในสมัยก่อนนะฮะ

ชนิดผงก็มีนะหรือชนิดน้ำชนิดเหลวเนี่ยก็มีเหมือนกัน
ที่นิยมใช้ในปัจจุบันตามเทคตามบาร์ตามผับไม่ใช่เป็นเม็ด
นี่เป็นอย่างนี้ เป็นน้ำเป็นน้ำลักษณะเหลวใส เป็นน้ำ
รสชาติเหมือนกับคนที่เมื่อกี้เขาแชร์ประสบการณ์ทางทวิตเตอร์เลย
รสชาติเนี่ยจะเค็ม นะฮะเค็มเล็กน้อย ครับ
แล้วก็ถ้าผสมกลมกลืนไปกับเครื่องดื่มในตลาดมืดเนี่ย
เครื่องดื่มเหล่านั้นจะมียาตัวนี้อยู่ในอยู่ในนั้นด้วย
หากได้รับปริมาณนะฮะยาไม่มากช่วงห้าถึงสิบนาทีแรกเนี่ย
มันก็จะขึ้นไส้ มึนๆงงๆพี่ นะฮะ อ่า อ่าฮะ
เคลื่อนไหวลำบากคือการเคลื่อนตัวเนี่ยอาจจะช้าลง
หากได้รับปริมาณยาขนาดสูงอาจทำให้เกิดการกด การทำงานของระบบสมอง
กฎการทำงานของระบบหายใจนะฮะแล้วก็หมดสติ
แล้วก็ในที่สุดแล้วถ้าใช้ปริมาณที่มากเกินคือตายหรือเสียชีวิตได้
ก็จะทำให้เกิดผลเสียที่จะตามมาแบบว่า
แล้วแต่อาการบุคคลคำถามคุณรู้ได้ไงว่าความดันคุณดี

คุณจะรู้ได้ว่าถ้ายาพวกนี้มันไปกระตุ้นหัวใจของคุณ

เพราะเมื่อวานนี้ทางแฟนเขาออกมาบอกอย่างนี้
ถ้าจะบอกว่าแฟร์ลาลาเบลมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
เขาเถียงเขาบอกว่าลาลาเบลสุขภาพแข็งแรง

แฟนก็บอกว่าไม่ได้เป็นแล้วก็ยืนยันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
น้องเบลไม่ได้เป็นโรคโลหิตจางอย่างแน่นอนนะครับผม
ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้น
แล้วก็ด้วยเบื้องต้นแองจี้มีอะไร
มันก็ที่บอกว่าหลังจากที่เขาไปตรวจสอบเขาบอกว่า
พบยาหลายชนิดที่นักเพาะกายนิยมใช้ในบ้านที่จัดปาร์ตี้
รวมถึงในกระเป๋าสะพายของนายรัชเดช
โดยเชื่อว่ายาดังกล่าวมีฤทธิ์กล่อมประสาทคลายเครียด
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้ส่งไปตรวจสอบกับทางนิติเวศ

เพื่อนำผลมายืนยันว่าสามารถทำให้ผู้ใช้ยาเสียชีวิต

ซึ่งทางตำรวจเองวันนี้เขาบอกเขามีการประชุมนะฮะ
แล้วก็จะเน้นพิจารณาเกี่ยวกับคดีลาลาเบล
เนื่องจากว่าเป็นคดีที่ตอนนี้สังคมให้การติดตามกันอย่างเยอะแยะมากเลย

ประเด็นการสอบสวนนับได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ

เพราะเอกสารต่างเนี่ยยังเป็นข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการ
ซึ่งผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งเน้นย้ำใหญ่เลยว่า
ให้ตรวจสอบพยานหลักฐานให้ดีนะ นะ ครับ

จริงแล้วเขาบอกภายในบางคนบอกโอ้โหอีกสี่สิบห้าวันเลยเหรอ
ตำรวจก็บอกว่าภายในระยะเวลาไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมง
ความคืบหน้าของคดีเราคงจะได้กระจ่างกันแล้วล่ะ
มันน่ากลัวจริง ไปที่อโคจรเนี่ยตรงนั้นเลยที่อโคจร
ค่ะดิฉันมันหยุดใจแตกแล้วแต่ออนภาตอนนี้ใจแตกอยู่

ไม่มาหลายวันมีคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดถึงพี่ม้าด้วย

นภาใจแตกเอะอะขึ้นเครื่องตลอดเลยตอนนี้

อ๋อเหรอ แต่นี่เขาลงรูปไอจีคู่แล้วเธอไม่เห็นเหรอ

แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเสียสาวมันยาเสียสาวนี่ไม่สาว
บอกว่าถ้าสมมุติเป็นออนภาไม่ใช่ยาเสียสาว

เดินเซเลย นะ

เฉยๆก็ได้ เออ ขอหน่อยนะ พอแล้ว อ๋อเหรอ นะฮะ แค่นี้เอง เออ
ท่านผู้ชมฮะวันนี้เราไม่ได้รายงานสดเดี๋ยวเราไปรายงานสดกันอีกที
จากอุบลรัชธานีตอนใช้ไทยรัฐนิวโชว์
ระดับน้ำเนี่ยลดลงจากเมื่อวันก่อนเนี่ยยี่สิบเซนติเมตรพี่ แต่ก็ยังสูง
คือมันมาเป็นแบบว่าเป็นหลายเมตร ประเด็นคือมันยังสูงกว่าระดับ
ลิ่งเนี่ย ไม่ใช่เมตรสองเมตรสามเมตรยี่สิบสี่นะคุณระดับน้ำมูลที่สะพานเสรีอำเภอเมืองอุบลราชธานีเนี่ย
ปรากฏว่ามันสูงกว่าระดับแม่น้ำโขงที่โขงเจียมเนี่ย
เมตรกว่าสิบหกเมตรกว่าน้ำมูลเนี่ยยังไหลออกสู่โขงได้ดี
มันดีฮะเพราะว่าแน่นอนการเดินทางของน้ำมันจะต้องเดิน
จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ เมื่อเป็นอย่างนี้ ใช่ครับ

แต่ข้อดีเนื่องจากระดับน้ำแม่น้ำโขงเนี่ยมันต่ำลง

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเดิน ไหลลงไหลลงโขงได้ ค่อยๆลดลง ครับ

เจ้าหน้าที่ได้เปิดการจราจรถนนสถิตนิมานการ
เส้นทางเชื่อมระหว่างเทศบาลเมืองวารินชำราบ
และเทศบาลนครอุบลราชธานีให้กับรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ได้สัญจรแล้วนะฮะ
หลังน้ำมูลเนี่ยไหลเอ่อท่วมผิวถนน
ถ้าเพาะผิวถนนนะขนาดถนนทุกวันนี้เขาทำสูงถูกต้องไหม

ในที่สุดต้องปิดการจราจรตั้งแต่วันที่สิบกันยายนที่ผ่านมา
ขนาดนี้ข่าวดีนะฮะคือน้ำลดระดับลงเรื่อย
จังหวัดอุบลรัชธานีเนี่ยจึงสนที่กำลังทหารตำรวจแล้วก็กรมทางหลวงเนี่ย
วางแท่นแบรีเออร์นะฮะกันน้ำถุงกระสอบทรายนะฮะแล้วก็บิ๊กแบ็ค

อย่างที่บอกท่อซิ่งพญานาคเนี่ยนครป

เป็นจังหวัดที่เจอน้ำท่วมค่อนข้างจะบ่อยเขาส่งไปช่วยแล้ว
พญานาคครั้งหนึ่งเราเคยได้ยินท่อซิ่งพญานาค สิบสามหมูป่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เราย้ายจากตอนที่ตอนนั้นเราเคยไปเคยไปใช้ที่สิบสามหมูป่า สิบสาม ถูกต้องที่มาช่วย

วารินชำราบตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาปรากฏว่าสำเร็จฮะ
สามารถเปิดการจราจรได้แล้วแม้บางช่วงก็ยังมีน้ำขังอยู่
แต่ก็โอเคละ นี่ น้ำขังอยู่ตอนนี้ไม่เกินยี่สิบเซนพี่ นี่แหละ เครื่อง
แต่ชาวบ้านนะฮะประชาชนสองฝั่งถนนและสถานประกอบการ
ร้านค้าวัสดุก่อสร้างเนี่ยอย่างอย่างห้างยงสงวน
ก็ยังท่วมสูงอยู่บางหลังเนี่ยถึงกับทำสะพานพาดเดินเข้าบ้าน
ไปเลยนะฮะ จริงๆนะครับยอดบริจาคของพี่บินครับผม
แต่ครอบครัวละห้าพันบาทอยู่พี่ตอนนี้นะฮะ ถือว่าตอนนี้ก็มีข่าวดี

นะเพราะว่าน้ำเริ่มลดแล้วแต่ก็ภาวนาอย่าให้มีฝนตกหนักเข้ามาอีกแล้วกัน
ภาวนาอยู่นี่แหละเอาไปฟังกรมอุตุเขาบอกว่า
บ้างพี่ อากาศจะเป็นยังไงบ้างนะฮะซึ่งสภาพอากาศแปรปรวนมาก
บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะมีผลกระทบมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะฉบับที่สองเนี่ยลงวันที่ สิบเก้า กันยายนศกนี้นะคะ
ในช่วงของวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบสองนะก็นี่ยังอยู่ในช่วงระหว่างนี้แหละค่ะ
ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีฝนตกชุกหนาแน่นกับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่
แล้วก็มีฝนตกหนักมากบางแห่งนะคะโดยมีฝนฟ้าขนองบริเวณภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครนะคะ
แล้วก็ปริมณฑล แล้วก็ภาคตะวันออกโดยมีลมกระโชกแรงในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เร็วๆนี้แล้วนะ
ที่กำลังจะมาถึงแล้วก็ในช่วงของวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะคะ
ประเทศไทยตอนบนเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่ลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส
โดยที่จะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะคะ
ส่วนภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป
สำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบเนี่ยนะมีดังนี้เลยนะฟังดีๆนะ
ในช่วงวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบเร็วนี้นะเนี่ยอีกวันสองวันสองวันนี้นะคะ
จะมีบริเวณที่ฝนตกหนักถึงหนักมากเนี่ยนะคะ เอาตรงภาคเหนือก่อน
ก็มีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูนลำปางน่านพิษณุโลกพิจิตรอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรแล้วก็เพชรบูรณ์

ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญแล้วก็อุบลราชธานี ฮะ ครับ ฮะ อืมอืม

ภาคกลางบ้างค่ะนะคะก็ให้ระวังไว้นะคะ ก็มีราชราชบุรี กาญจนบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม สุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ อ่างทอง สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยารวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล ครับฮะ

ก็มีจังหวัดนครนายก ปราจีน สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด
ใต้นี่นะคะก็มีนิดหน่อยนะคะคือเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาแล้วก็ภูเก็ต

นี่คือสถานการณ์นะวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบ
ส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ก็ยังมีอยู่นะคะ
ก็ต้องให้ระแวดระวังกันเอาไว้เลยทีเดียว
ท่านผู้ชมฮะคนคิดถึงกัญชัยกำเนิดพลอย
เราขอโยนไปที่อุบลราชธานีนะฮะ

วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงจากคุณกรรชัยกำเนิดพลอย ไปฮะ ฮะ ครับเอ่อมดดำครับแล้วก็พี่เหมียว

โป้อานนท์ให้ล้านหนึ่ง มดดำให้ห้าหมื่นบอกเอาเลยมดดำก็บอกโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวจะโอนให้อีกห้าหมื่นก็ได้ได้เป็นแสนหนึ่ง
บอกเลยบอกขอดูสลิปห้าหมื่นแรกหน่อย อันนี้คุณหนุ่มกรรชัยบอกมานะครับขอดูสลิปห้าหมื่นแรกก่อน

ยารายงาน ยังมีวาง
หนุ่มจิตใจฉันไม่ได้อมหิตเหมือนเธอ

เมื่อกี้นี่เขารายงานเกี่ยวกับน้ำท่วมหรือว่ามา
มาด่าฉันไงแองจี้

ตายกูก็นึกว่ารายงานสถานการณ์
มาทวงฉันห้าหมื่นอีบ้า
นี่การทำบุญทำกุศลที่เขาอยู่ที่ความศรัทธา

จัดการแล้ว อีกห้าหมื่น เมื่อกี้เขาบอกว่า ฉัน
พูดกันในขนาดนี้ในห้าหมื่นว่าจะให้สักห้าบาทนี่ไม่กล้าเลยนะเนี่ย

เขานั่นหนูผิดเองอีพี่บินมามาทวงหนูในรายการ
หล่อนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันตลอดเวลาเลยในชีวิต

เดี๋ยวติดตามมดไปครั้งนี้นี่

โอ๊ยกูอุตส่าห์จะพูดโยนให้ดีแต่จะเล่น
ของขึ้น

บินก็เป็นไปกับเขาด้วย อีบ้า ครับ

ไม่อ่านแล้วข่าวเข่าเชิญค่ะสวนสัตว์ค่ะ นะฮะ

เป็นเรื่องราวสวนสัตว์เชียงใหม่นะฮะ
ยืนยันว่าไม่มีการขอคืนหลินหุ้ยนั่นเอง

เปิดเผยว่ากรณีสื่อจีนนะครับผมนะฮะ
เสียชีวิตทำเอาชาวจีนระบุว่า

ว่ากระแสข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับ
เพราะว่าทางเจ้าที่กองศูนย์ใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนระบุว่า
ไม่มีการยึดคืนโดยให้ทางสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เลี้ยงดูลินหุ้ยต่อไปได้เป็นอย่างดี

และที่ผ่านมายืนยันว่าทางเจ้าที่เนี่ยได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดในบันทึกความเข้าใจเรื่อง
การให้อาหารได้ตามมาตรฐานของทางจีน
ส่วนสาเหตุการตายนั้นเนี่ยทางเจ้าที่ยังไม่ได้ชันสูตรศพแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่นำร่าง
แช่ไว้ในตู้แช่แข็งเท่านั้นเพราะว่าต้องรอให้เจ้าที่จากศูนย์วิจัยและอนุรักษ์พันธุ์อนุรักษ์แพนด้ายักษ์ของจีนเนี่ยมาเป็นผู้ชันสูตรถูกต้อง ชันสูตรซากของช่วงๆใน ที่ฉันตู้ไงเธอ ที่ฉันตู้จะไปยังใช่ เฉิงตูไปมาแล้ว
วันที่สิบเก้าก็คือวันนี้นั่นเองเพื่อหาสาเหตุการตายต่อไป
รวมถึงไปดำเนินการไปรวมถึงนะฮะการดำเนินการกับซากของช่วง
ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางเจ้าที่ของจีนเช่นเดียวกันครับ

ค่อยเลี้ยงไป จริงไปดู

คนนำบอกว่าฉันจะไปปั้นตัวเองคือหมายถึงว่ามันมีแบบว่าตลาดจีนอะ
แล้วมันก็ใช้ดินเหนียวดินแดง ปั้นเป็นเออ ปั้นเป็นรูปตัวเอง
นั้นฉันบอกฉันไปนี้ดีกว่าฉันไม่อยากดูหรอกแพนด้งแพนด้าอะไร
รำคาญ แล้วดูรูปตัวเองไม่รำคาญเหรอพี่ โอ้โห
ไม่รำคาญ พอปั้นเสร็จแล้วนะเว้ยมันก็ต้องไปที่อื่นต่อนะโอ้โห
มันอารวาสใส่ฉันเลยอะ อ้าวก็มันต้องมันจำเป็นที่จะ ทำไม
ต้องไปตามตาม ตามรูทเขาจะได้สตังค์ไง ตามรูท ครับ
ผลปรากฏว่าพอฉันแคนเซิลตรงนั้นอุ้ยมันโกรธฉันซะไม่มีดี
เดี๋ยวนี้ก็เลยจัดทัวร์เองพาดรไปเยาวราชไปกินอาหาร แน่นอน
ฉันไปฉันเองก็ได้เถอะ คุณแม่ถามสิแล้วเมื่อวานทำไมตัดสินใจ
อ่านข่าวดีกว่า บ้าไม่ได้ซบเลย เอาหัวเอาหัวซบกันเพราะอะไร
แบบว่า คือน้ำในหูน้ำในหูไม่เท่ากันหรือว่า คุณแม่จะ คุณแม่จะไว้ตัวไง
คุณแม่จะไม่ไปใกล้เขาเยอะสุดก็อาจจะเดินคู่กัน
แต่ว่ามันเยอะนะคุณแม่ภาพมันอะ ใครบอกว่าไม่ใกล้ตัวใครเป็นคนพูด
ไม่ทุกทีภาพที่คุณแม่ลงในโซเชียลในสื่อ คุณแม่จะมี สเปซจะจะรักนวลส่วนตัวนิด
เดี๋ยวเราจะรีบไปดูละครเดี๋ยวไม่ทัน อันแน่นัดดูละครด้วย
ยังไงมันก็ต้องออกทุ่มสิบนะ วันนี้เรามีรูปนายกลงพื้นที่
สักนิดนึงไหมแองจี้อะเราขอรูปนักหน่อยวันนี้นายกเขาก็ลงพื้นที่
คำเด็ดที่วันนี้คนแชร์กันเยอะเหลือเกิน
เพื่อไทยไปไหนหมดต้องมาช่วยกันเลือกเขามาไม่ใช่หรือ
หรือจะคอยให้ให้มาแต่จะคอยเลื่อยขาผมมันไม่ได้นะ
ต้องช่วยกันสอสอคนไหนไม่มาคราวหน้าอย่าไปเลือกนั่น
วาทะเด็ดที่วันนี้คนนายกนะฮะนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ก็ลงพื้นที่กล่าวนะฮะลงพื้นที่ตอนที่ไปน้ำท่วมที่อุบลเนี่ย
นี่ก็เป็นล่าสุดนี้นะฮะของนายก ทางสอสอ
ทางพรรคเพื่อไทยก็บอกว่า ที่หนูอ่านอยู่แม่ เมื่อกี้สส.
เขาออกมาตอบโต้แล้วใช่ไหมฮะ ว่า เขาออกมาตอบโต้คุณแม่ เขาก็บอกว่า
แบบคือแบบเอาไปทำงานดีกว่าอะไรอย่างนี้ไม่ต้องมารอต้อนรับ
นายกอะไรอย่างเงี้ย อืม นะฮะ อะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คนสนใจนะ
ครับผมตรงนี้ เดี๋ยวมดดำคนก็รอมดดำไปอยู่ ไม่มีปัญหา ไปเถอะ
อาทิตย์หน้าแน่นอน แน่นอนแล้ว ลงเป็นเอาข้าวสาร แน่นอนนะ นะฮะ ลงเหรอลงเป็นเหรอ
เอาอะไรไปเยอะแยะเดี๋ยวเอาเงินอีพี่บินไม่ต้องมาทวงฉันไปเอง ฉันว่านะ
ไม่ว่าอย่าเอาพวกข้าวสองข้าวสารไปเลยรอให้แบบว่า บูรณะดีไหม
ตอนหลังน้ำท่วมไม่เดี๋ยวจะมีงบรัฐบาลอยู่แล้ว
อย่างบ้านที่เสียหายสุดเนี่ยคุณได้บ้านหนึ่งหลังหนึ่งเต็มที่
เนี่ยสองแสนบาท แล้วคุณแม่เบรกหนึ่งเป็นข่าวฮอตแล้วคุณแม่เคลียร์เลย
แล้วกัน มดดำเมาส์เจอกับตาดารารับงาน entertain แบบลาลาเบล
ค่าตัวอื้อ เอา ตบปาก ค่าตัวอื้ออะไรล่ะสามพันบาทอื้อตรงไหน
หนุ่มลวงไปยิงทิ้งรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
เนี่ยนะฉันรู้สึกว่าฉันอยู่รายการนี้นะ

ดดำเมาส์เจอกับตา ดารารับงาน

เช้านี่แหละตัวพูดไม่ใช่กู

เดี๋ยวไปหาพี่ม้าเซนี่พังกันใหญ่เลยนะครับ

ค่าฝุ่นสอง พี เอ็ม สองจุดห้าเนี่ย

แต่ปลายปีเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของภาคใต้

ทำหาดใหญ่เป็นเมืองในหมอกไปแล้ว

ขอประกาศอย่างเป็นทางการว่ามันเกินค่ามาตรฐานแล้วนะฮะ

วันนี้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขาเนี่ย

หมอกควันไฟป่าจากอินโดนีเซียเนี่ย

เพราะฉะนั้นเมื่อค่าเกินหนึ่งร้อยปุ๊บ

มันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณ

หรือที่เราได้ยินกันมาตลอดคือ

ทั้งรายชั่วโมงแล้วก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย

ที่เริ่มส่งผลต่อสุขภาพแล้วนะฮะ

อันตรายสุดกับอยู่ในอำเภอหาดใหญ่

ค่าความเข้มข้นเฉลี่ยรายชั่วโมงของฝุ่นละอองเนี่ย
ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรหรือ

ก็คือสองเท่า สองเท่า นะ อืมโอ้โห
รายชั่วโมงเนี่ยแตะหกสิบแปดไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
มันกำลังจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น

สิ่งที่เราจะต้องเตรียมรับมือ

กิจกรรมการแจ้งงดสักหน่อยไหม
ออกกำลังกายกลางแจ้งขอให้งดสักนิดนึง
สำหรับบรรยากาศในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่
ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้นะประชาชนก็โอเคละ
ก็เริ่มตื่นตัวกันพอสมควรเริ่มสวมใส่หน้ากากอนามัย

ก็ต้องสวมหน้ากากอนามัย
เมื่อกี้ก็มีทางเจ้าที่ก็แจกหน้ากากอนามัย

ตอนนี้เป็นห่วงแต่อนุบาลเนี่ยแหละ

ในฝั่งได้ประชาสัมพันธ์ผ่านแอปพลิเคชันไลน์แล้วก็เฟซบุ๊ค
เพื่อให้ผู้ปกครองเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับให้กับนักเรียนระหว่างเดินทางมาแล้ว
ก็ต้องติดตามข่าวอีกนิดนึงว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่
เพราะเราก็รู้แล้วว่าที่บาหลีรู้สึกล่าสุด บาหลีหกจุดสองลิตรมาแล้วแผ่นดินไหวด้วย
ทั้งแผ่นดินไหวทั้งสภาพอากาศด้วย ตอนนี้ก็ต้องรับมือกัน
โดนีเซียเนี่ยมันเป็นเส้นเลยอะมันอยู่ตรงเส้นของแผ่นดินไหวเลย

ก็เกิดอยู่เป็นตลอดเวลา นะ
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เกิดโรคระบาดนะฮะเชื้ออหิวาแอฟริกา

ในหมู สุกรเนี่ยสุกร ใช่ที่เกาหลีกำลังระบาดดีนะที่ไม่กิน ในหมู ครับผม
วันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่ามีหมูเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย
ในพื้นที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายเนี่ย
นอกจากนี้ก่อนหน้านี้เราก็ได้มีรายงานไปก่อนว่า
พบหมูตายในพื้นที่ของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเช่นกัน
ทำให้ต้องทำลายหมูไปกว่าเจ็ดร้อยตัวเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยทางจังหวัดก็ได้ต้องเข้าไปควบคุม
แล้วก็เฝ้าระวังสถานการณ์ เนื่องจากในขณะที่มีหลายประเทศ
ที่เกิดการระบาดของโรคอฮิวาแอฟริกาในหมู
ซึ่งมาตรการทั้งหมดเนี่ยจะดำเนินไปอย่างต่อเนื่องในระยะเวลา หก เดือน
ตั้งแต่เดือนกันยายนปีนี้ล่ะค่ะไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้ากันเลยทีเดียว
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
เขาก็มีการทิ้งหมูตายเนี่ยลงไปใน แม่น้ำสาย
ทำไมต้องทิ้งลงไปในแม่น้ำทำไมไม่กบฝังอะ
แล้วก็ในแม่น้ำรวก ทิ้งลงไปในแม่น้ำไหลลงไปในแม่น้ำโขง
อย่างนี้มันก็ยิ่งแพร่เชื้อกระจายไปกันใหญ่
ในวันที่สามกันยายนที่ผ่านมา ใช่มัน ทิ้งไปในแม่น้ำโขง
คือมันไหลผ่านไปไปจนถึงตรงนั้นไง ผ่านเชียงแสนเชียงของเวียง แก่น อ่าฮะ อืม
ก็แถวเชียงราย ใช่ก็คือของไทยเนี่ย
รวมถึงอุสุกรที่ตายเนี่ยในฟาร์มในพื้นที่เนี่ยนะครับ
มีหมูตายแล้วก็มีการติดเชื้อโรคนะเจ้าหน้าที่จึงเข้าไปควบคุมทำลาย
รวมจำนวนทั้งหมดเนี่ยหกสิบห้าตัว อืมไม่น้อยนะฮะ
ของจังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นหนึ่งในจังหวัดชายแดนที่เป็นเขตเฝ้าระวังเชื้ออหิวาแอฟริกาในสุกรหรือหมูนี่แหละ ครับ
เนื่องจากพบว่าโรคในหมูเขตประเทศเพื่อนบ้านรายรอบตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ทั้งที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้เข้าไปควบคุมพื้นที่แล้ว แล้วก็จัดการทำลายฝังกลบสุกรแล้วเนี่ยนะคะที่เลี้ยงไว้เนี่ย
แล้วก็ห้ามบุคคลใดเข้าไปยังโรงเลี้ยงเพื่อจะป้องกันการระบาด
แล้วก็ปศุสัตว์จังหวัดเนี่ยได้เก็บตัวอย่างนะไปตรวจสอบพิสูจน์ว่าเป็นเชื้ออหิวาแอฟริกาหรือไม่ ครับ
ทั้งนี้เนี่ยนะคะเขาก็ได้ระบุว่าในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายเนี่ยมีฟาร์มหมูเนี่ยคุณเชื่อไหมเยอะมาก
อืม อืม โอ้โห มีจำนวน ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพันหกร้อย แห่ง เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ตรวจสอบไปแล้วเนี่ยเพียงแค่ สี่พัน กว่าแห่งเท่านั้นเอง แต่มีหมูทั้งหมดเนี่ยเป็นแสนกว่าตัวแสน
ตัวเลยทีเดียวซึ่งแบบว่าต้องบอกอย่างนี้นะว่าว่า พบว่ามีฟาร์มที่มีความเสี่ยงสูง

เพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันด้วยนะครับผมภัยของโรคร้ายนะฮะโรคระบาดนะครับ

ไม่ฝังกลบแล้วก็เผาไม่เข้าใจ
อาจจะไหลไปตามน้ำท่วมหรือเปล่า

มันไม่ท่วมอะตรงบนนั้นมันไม่ท่วม
นี่มันเป็นก่อนเดือน วันที่สามกันยา
อ่าฮะแต่ แต่ถ้าทราบตอนนี้ จะมาท่วม
ผมว่าทางเจ้าที่ก็น่าจะป้องกันป่าปา

เป็นเรื่องราวของกู้ภัยครับคุณผู้ชม
ไปรุดช่วยสาวง่วงนอน

ลากรถยนต์คันหนึ่งที่กำลังถูกน้ำเนี่ย
ทะเลลากจมลงไปในทะเลที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
หลังจากชาวบ้านได้รับแจ้งจากเจ้าของรถให้เข้าช่วยเหลือนั่นเอง
โดยเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นบริเวณหาดก้นอ่าว
เมื่อไปถึงก็พบว่าน้ำได้ท่วมล้อรถเนี่ยจนมิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็จึงเร่งใช้เชือกสลิงมัดรถคันดังกล่าวนะครับ
แล้วก็ดึงขึ้นมากับรถไถนะฮะ
ใช้รถไถเนี่ยดึงขึ้นมาก่อนจะลากขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย

ทั้งนี้เนี่ยสอบถามนางสาวหะฤทัยนะครับ
เจ้าของรถได้ความว่าช่วงคืนที่ผ่านมาได้ขับรถมาปาร์ตี้ฮะ

ปาร์ตี้กันริมทะเลกับกลุ่มเพื่อน
ถูกต้องนะครับผมแต่ระหว่างที่กำลังออกรถ
เพื่อกลับบ้านรถกลับพุ่งลงทะเลครับ
นะครับผมตรงนี้นะฮะก่อนจะมารู้ตัวอีกที
รถทั้งคันก็อยู่กลางทะเลเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นพอได้สติก็วิ่งขึ้นฝั่งแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ทั้งนี้ต้องขอบคุณเจ้าที่ที่มาช่วยเหลือได้ทัน
แล้วก็จะระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์

สำหรับพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยบริเวณชายหาดเนี่ย
ชาวบ้านจะใช้เป็นถนนวิ่งไปมา

แล้วก็โชคดีที่ทะเลบริเวณนี้เนี่ยไม่ลึกมาก

ไปแล้วแบบว่าแล้วเมาอยู่บนรถด้วยหรือเปล่า ใช่ นะครับ จะเหลือเหรอ
ผม เพราะว่าจะกลับแล้วไงพอกลับเสร็จหันผิดข้าง แหม
แล้วก็เหยียบคันเร่งพุ่งลงไปตึ้ง
ช่วงนั้นน้ำลงพอดีถ้าเป็นช่วงที่น้ำขึ้นก็
อาจจะมิดเร็วขึ้นนะฮะ
แต่ก็เสียหายทั้งคันก็เครื่องยนต์น่าจะพัง
อันนี้จะแบบว่าสมเพศหรือสมน้ำหน้าหรือว่าเห็นใจ

แล้วคนอื่นที่เขาไม่ได้เมาด้วยไม่รู้อีโน่อีเหน่อย่างนี้มันก็ยังรับผิดชอบตัวเอง
เมาไม่ขับไงนี่ก็ผิดตั้งแต่อันแรกแล้วนะ

ยังไงก็เลี้ยงหมูกระทะพวกพี่เจ้าที่ด้วยแล้วกัน

คุณแม่มดมีอะไรจะพูด มีเรื่องเหรอ มีล่าสุดนี่ไงที่แบบว่าลงพื้นที่ไง มีอีกแล้วเหรอ
นี่นี่ไม่ล่าสุดข่าวมาล่าสุดเขาบอกบิ๊กตู่ top form เลยนะฮะ
วันนี้นะแซะคนบอกไหนคนที่เคยมาช่วยน้ำท่วมเนี่ย
น้ำไม่พ้นขาหมาเลยอู้ตายแล้วซาบซึ้งกันใหญ่
น้ำเนี่ยยังไม่พ้นขาหมาเลยโอ้โหทราบซึ้งกันใหญ่ เดี๋ยวเบรกหน้าก็มีข่าวด่วนอีกแน่เลย
วันนี้บิ๊กตู่เขาชมชาวอุบลบอกปากหวานพร้อมอ้อนสาววารินชำราบเนี่ย
ขอให้รักเดียวนะแม้ลืมรักแรกไม่ลงเนี่ย
ก่อนขอชาวบ้านนวดแรงบอกเครียดตอนนี้นายกเขาบอกเขาเครียดนะครับ
นะครับก็แน่นอนว่านายกเข้าไปเยี่ยมที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่บ้านหนองกินเพล
ที่เมื่อวานนี้ทางรายการข่าวใส่ไข่ของเราก็รายงานมาเนี่ยนะฮะ
ที่อุบลราชธานีเนี่ยนายกรัฐมนตรีกล่าวระหว่างเยี่ยมผู้ประสบภัยตอนหนึ่ง
โดยถามประชาชนไหนวันนี้ใครมาต่อว่านายกให้ฟังบ้างหรือเปล่า
นั่นใครมาต่อว่านายกให้ฟังบ้างหรือเปล่า เช็ค feedback นิด
ว่านายกทำงานชักช้าใช้ไม่ได้
ไม่ได้เรื่องชักช้าเกินไปนะเห็นบางคนมาถ่ายรูปลุยนะ
ช่วยน้ำท่วมนี่ นายกจะตบหัวคุณแม่เลย พูดดีๆนะ ป้องหู
พูดให้ดีนะ เขาบอกว่าอย่างนี้เห็นบางคนมาถ่ายรูปลุยช่วยน้ำท่วม
แล้วมีสุนัขเดินในน้ำซึ่งน้ำในนั้นยังไม่พ้นขาหมาเลย
นั่นโอ้โหทราบซึ้งกันใหญ่ท่านนายกก็น้อยอกน้อยใจนะฮะ
แต่นี่ทุกคนมาลุยน้ำ โดนด่าทั้งปี
มันไม่ใช่นี่ตนไม่ได้ว่าใครนะนั่นนายกพูดถึงใครฮะ
แล้วก็มีชาวบ้านนี่ก็แน่นอนตามสไตล์มายกไปก็ไปให้กำลังใจให้ต่อสู้
บอกว่ารักนายกก่อนนายกจะกล่าวขอบคุณพร้อมหยอกกลับว่าบอกว่ารักนายก
แต่ลืมรักแรกไม่ได้นั่นก่อนอ้อนต้องรักเดียวใจเดียวนะฮะ
นายกก็เยี่ยมชุมนุ่มนี่นายกเขาก็ไปนวดหน่อยวันนี้ไปนวด
ไปเยี่ยมชมซุ้มนวดคลายเครียดของกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย ไป ขึ้นมากล่าวไปมี ขึ้นมากล่าวไง
มีเสียง มีเสียงไหม มีเสียง นึกว่าเดินขึ้นเสร็จแล้วก็เดินลง
ฟังไม่มีนะฮะแล้วก็ปุ๊บขนาดเดียวกันนายกก็ไปนวดหน่อย
นวดหน่อยนะนายกก็บอกว่านวดแรงๆผมมาเครียด เครียด
ผมน่ะเครียดนะฮะก่อนนายกก็นำคณะเนี่ยลงเรือไปยัง
หมู่บ้านนะฮะตรวจเยี่ยมแล้วให้กำลังใจผู้ประสบภัยนี่ก็คือ
รายงานล่าสุดของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะพอเวลาเรามีอุทกภัย
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเรามักจะมีเรื่องดราม่าควบคู่กับ
อยู่ตลอดเวลาแล้วทุกครั้งเลยของการมีการช่วยเหลือเนี่ย
มันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดดิฉันว่านะ
ทำไมเราไม่คิดที่จะป้องกันเรื่องแบบนี้ก่อนที่มันจะเกิด มันไม่ป้องกัน
ไม่ได้ มันไม่ได้อะอย่างวันนี้ถ้าสมมติน้ำน้ำโขงลงปุ๊บ มันเพราะว่า
น้ำไหลลงหมดแล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาก่อนนี้มันไม่ได้มามาจากพายุ
เรายังไม่รู้เลยพายุจะเข้าเมื่อไหร่ อันนี้มาจากฝนล้วนเลยนะเนี่ย ใช่
นั่นสิแล้วเราไม่ทำพื้นที่รับน้ำหรืออะไรเหรอ เราทำไว้แล้วมันไม่ทันอยู่แล้ว
มันเยอะเกิน มันเป็นที่ที่สำหรับรับน้ำมานานแล้ว อืมแล้วเป็นรับน้ำสุดท้าย
จะให้ประชาชนเขาย้ายบ้านมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว มันก็เราก็ไม่ย้าย

เอาพี่มา

คนเข้ามารายมาออกมาแฉน้ำอุ่นอีกแล้วนะฮะ

เขาออกมาแฉน้ำอุ่นมีแชทหลุดออกมาเลย
ก็คือมีพริตตี้สาวอีกรายหนึ่งเนี่ย
ออกแฉแชทที่อ้างว่าน้ำอุ่นเนี่ย
เคยทักมาพูดคุยก่อนหน้านี้
โดยได้ทักมาพูดคุยชวนกันไปอัพ
ชวนกันไปอัพ พร้อมมีการสนทนาว่านัดกันเรทไหนนะฮะ
จากนั้นน้องลาลาเบลเสียชีวิตเนี่ยพิตตี้สาวคนนี้

โดยระบุว่าเบลโดนในลักษณะที่ตัวเองเคยโดน
ซึ่งตอนนั้นพิตตี้คนนี้นะฮะ
ก็มีอาการน้ำลายฟูมปากเหมือนลาลาเบลเลยเว้ย

แต่ไม่เสียชีวิตต้องหามกันกลับบ้านเช่นกัน
ซึ่งคาดว่าตัวเองคนที่ออกมาแฉนะ
ตัวเองน่าจะถูกหยอดยาในเหล้าเหมือนกัน
ก็คืออยากจะโชว์แชทได้ไหม

ก็มีแชทที่คนนี้เขาออกมาเขาก็ออกมาพูด
นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนช่วงนี้ หมอช้างบอก นี่มีสติมากนะวันนี้ ครับผม
ว่าฉันต้องอดทนจนถึงกันยายนราศีสิงห์ตัวแม่มาแล้ว ก็เดือน
อย่าพึ่งเลย นะฮะเขาบอกว่า คือน้ำอุ่นเนี่ย ทักมา ทักมาอยู่อยู่คนเดียวเหรอคะผู้หญิงก็ตอบว่าค่ะปกติอัพไหมนะคะอัพอะไรคะหนมเคครับนะฮะ นะเล่นดีนะผู้หญิงก็ตอบเล่นดี เออเอาเถอะ โดนมา เยอะแล้วมันก็ด้านด้านอยู่แล้วอ่าอืม
อยู่ด้วยสักห้าหกชั่วโมงได้ไหมอัพด้วยกันก่อน
ไหนกับเขาตัวเองคิดเลสไหนล่ะนะแล้วก็แบบว่า
ไม่เคยเรียกแบบนี้เลยอะไรอย่างนี้ นี่โดนออก
แต่จริงแล้วคุณเช้าก็มีหลักฐานอย่างที่แบบว่าเขาบอกว่าที่จริงน้ำอุ่นเนี่ยชอบลาลาเบลมานานแล้ว
ใช่แล้วเขาชอบมานานแล้วเขาบอกว่าอยากเจอลาเบลมานานแล้ว
แล้วก็มีในไลน์แชทกลุ่มบอกว่าว่าใครที่รู้ว่าน้องลาลาเบลเนี่ยไปงานไหนเนี่ยช่วยบอกเขาด้วย
เขาเนี่ยจะตามไปเจอเพราะว่าเขาอยากเจอตัวมาก
ซึ่งวันนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านที่จัดงานปาร์ตี้เนี่ยก็เคยเอาน้ำอุ่นเนี่ยมาเซอร์ไพรส์เพื่อนสาวนะครับ
ก็เลยชวนน้ำอุ่นเนี่ยมาที่งานด้วยเพราะว่ารู้ว่าเบลมา
น้ำอุ่นก็เลยขับรถไปที่บ้านเลยก็ขับรถไปที่บ้านนั้นเลย
ก็เลยได้เจอตัวเพราะว่าเขาเคยโพสต์ในไอจีของเขาว่าเขาอยากเจอน้องคนนี้มาก
ถ้าใครมีปาร์ตี้แล้วน้องคนนี้ไปด้วยชวนผมด้วยนะครับ นะฮะ อืม อ้าว
ใครตั้งชื่อให้มันอะน้ำอุ่นเนี่ยเขาตั้ง
เขาก็ตั้งมันเป็นเป็นชื่อชื่อ ชื่อหมีเพราะหุ่นเป็นหมีอย่างเงี้ยเหรอ ชื่อชื่อหมีมั้งคะถ้าจะไม่ผิด ไม่รู้เหมือนมีคน
มีไออุ่นน้ำอุ่นแล้วก็หมีอุ่น
ไออุ่นยังรับได้นะน้ำอุ่นนี่มันแปลก

คุณแม่แล้วก็อย่างนี้อย่างในแกงพิธีบอยหรือรับงานเอ็นวีเนี่ย

ไม่ใช่มันก็เป็นตัวประกอบอีบ้า
มันคือเป็นไกลเขาก็บอกอยู่แล้วเป็นพวกแบบว่า
แต่นี่จัวเป็นนางเอกคุณแม่
ตัวประกอบอะ ตัวประกอบอะ

คุณแม่ก็สิบปีแล้วคุณแม่ก็มาเล่าให้เขาฟังอยู่เป็นเรื่องเป็นราว
ฉันตกใจแล้วบอกอีด้าบอกเออมันก็มีจริง

ไม่มีจริงคุณแม่ตั้งสิบปีทุกวันนี้คนหนูยังรู้เลยมีคนมีเยอะแยะ

นั่นแน่ เขากำลังจะมีความสุขไปแล้วคุณแม่พอไม่เอาไม่พูด ก็แฟน
แฟนผู้ชายที่อยู่ในวงการรู้เขาก็เลยเลิกไง อ่า
คนหนึ่งเขาจะมีเขาจะมีความสุขไปแล้วเราไม่พูดถึงละ ใคร

คุณไม่มีอักษรย่อคุณแม่อยู่

อะ พักเบรกค่ะ วันนี้ตาคุณม้าสวยมาก รบกวนถามหน่อยว่าใช้ของอะไร
ไม่รู้ช่างก็แต่งให้ ไม่รู้ ไปงานนะไปงานนะ นางจะไปงานเหรอ

ทำไม ปือปือปือ ปือปือแล้ว
สวย ขนตาหนา แล้วพอไปดูพอไปดูแบบว่าบาเล่ใช่ไหมเขาง่วงแล้ว อุ้ยเดี๋ยวก่อนฉันขอด่าแองจี้
ตอนแรกฉันก็เอ๊ะให้หนุ่มไปถือไมค์ไทยรัฐทีวีสรุปแล้วไหนข่าวรายงานน้ำท่วมวะ
สักแอะ อีบ้ามาทวงเงินกูกันอีพี่บินก็เป็นไปกับเขาว่างกันแล้วไปช่วยคนน้ำท่วมนะโอ๊ยเพิ่งนึกได้ด่าก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่โอ้ไหนรายงานน้ำท่วม ความรู้สึกช้ามากมด
น้ำลดกี่เมตรไม่เห็นจะรายงานให้ฉันฟังเลย เอามามาจ้าเชิญมามุงกันตรงนี้เพราะวันนี้มีเรื่องแซ่บๆของสาวสวยในวงการบันเทิงที่จะขอมัดรวมกันแล้วเล่าให้ฟังณตรงนี้ ไม่เกินมากเดี๋ยวเสียอรรถ ไม่มีสักแอะ แม่พี่ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ มา
รสมาต่อกันที่นางร้ายหน้าหมวยที่ประกาศเลิกลากับแฟนหนุ่มนักการเมือง แม้จะยังไม่ตัดขาดกับแฟนเก่ายังคุยคุยกันเป็นพี่
เป็นน้องกันอยู่ล่าสุดแหล่งข่าววงในวงในกระซิบบอกที่ข้างหูเบาๆว่านางร้ายหน้าหมวยตอนนี้ไปปลูกต้นรักคบกับ ลูกชายนักการเมืองขั้วตรงข้าม อืม
กับแฟนเก่าเด้อ ขั้วตรงข้ามกับแฟนเก่าเด้อ อุ้ยดูท่าทางนางร้าย คนนี้จะชอบคุกคีกับวงการนักการเมือง อ่าฮะ เด้อค่ะเด้ออืม

รู้นางเอกแล้วแต่แต่อยากรู้ลูกชาย นางร้ายรู้แล้ว แต่เพราะว่าหนูกำลังสืบอยู่ว่านักการเมืองคนนั้นเป็นใคร เพราะว่ามีคนบอกว่าแบบบิ๊กเบิ้มกับคนเก่า นางร้ายนางร้ายนางร้าย เออ อ๋อ
แล้วก็ปิดท้ายคนนี้เลยจ้ะนะเป็นเรื่องของนางเอกเบอร์เกือบหนึ่ง ที่กระจิบกระจอกข่าวกระซิบกระซาบบอกว่าแม่นางเอกคนสวยคนนี้เรียนมหาวิทยา
แต่อันบนน่ะหน้าใครวะ

ไฮโซที่เป็นนักการเมืองอีกคน
อยากรู้ว่านักการเมืองคือใครใช่ไหม ใช่

คนเก่ารู้แล้ว เก่ารู้แล้วแล้วเขาบอกคนใหม่เนี่ยมีอิทธิพลมาก

โอเคเบรกกันสักครู่แล้วคุณแม่ก็น่าจะรู้แหละคุณแม่น่าจะรู้จัก

ฝั่งตรงข้ามคนเก่าเพราะคนเก่าเขาย้ายพักแล้วใช่ไหมล่ะ

เธอล่ะ นะ

ค้านเป็นลูกสอสอฝ่าย

เอกหน้ามึน ใครอะ

เอางี้ หนุ่มคนนี้เนี่ยนะ

ไมอะ คือ

เคยมีเคยมีเคยได้เออเคยเคย

อ้าวคุณแม่คนนั้นไง ใครวะ

ก็ ไม่ใช่ไฮโซ
นักการเมืองเหรอ เออ เอ อ ไม่ธรรมดาใส่แว่นดีกว่า ไม่เป็นที่ปรึกษา ไม่ได้นัก การเมืองเป็นที่ปรึกษา เออ อยู่กับพวกเองนี่นะกูต้องตามให้ทันนะแล้วก็
ใครอะเพลงหน้ามึนอะ พระเอกหน้ามึนเหรอ ไม่รู้อะ กว้างมากเลย ไม่รู้ แต่เดี๋ยวนี้นะเอาจริงๆนะไอ้เสื้อวงอะเสื้อวงที่เป็นเสื้อยืดเก่า โฉันก็ไม่
นะครับตัวหลายตังค์มากนะครับมาถึงคู่นี้ดีกว่า นะครับผมคู่นี้เขาบอกว่าเอ๊ะจะไปกันรอดไหมน้องมารีกับน้องกันนั่นเองนะครับเคลียร์ปิด ไอ จี เพราะว่า อย่าใส่นั่นเหมือนขอทานเลยเราอะ
งอนฝ่ายชายครับคุณผู้ชมไม่สนคนมองคบไม่ยืดนะฮะ
ก่อนนี้เนี่ยอยู่ดีสาว มารีเบอร์เนอร์ก็ปิดไอจี ไม่ เห็นเคย
ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
หรือความรักมีปัญหาหรือเปล่าล่าสุดเนี่ยสาวมารีควงหนุ่มกันนะครับ
มาเปิดใจเผยเผยเรื่องราวปิดไอจีเพราะว่างอนฝ่ายชายครับ
คนวิจารณ์คบไม่ยืดบอกเป็นเรื่องของคนสองคน นักข่าวก็ถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมารีปิดไอจีเป็นเพราะอะไรคะ มารีก็ตอบว่างอนกันค่ะ
ไม่มีอะไรเถียงกันนิดหน่อยค่ะแค่นั้นแหละนะครับนักข่าวถามต่อเราทำอะไรให้เขางอนนะฮะกันก็บอก เอ้า ฮะ โทรมาทำไม ร้ายนักนะ ไม่รู้จักแล้วก็ทำรายการกันอยู่อีบ้า
ถือไมค์นึกว่าจะรายงานไหนน้ำท่วมลงกี่เซนติเมตร
แล้วแม่งมาทวงเงินฉันเดี๋ยวรออีรุธมาก่อนเดี๋ยวจะส่งให้ดู
แรกอะอุบาทเธอเนี่ยมันอุบาท ตายไปเลย
ตายไปตายอุบาท เออไปตายเออไม่ต้องมาแอป
แม่งกูก็นึกว่าจะรายงานสถานการณ์น้ำท่วมลงกี่เมตรแล้ว
เอ๊ะมาทวงเงินฉันฉันก็อายเป็นนะเธอเธอนี่ชั่วนะ โอ๊ย
แล้วทวงไม่ไม่รอบเดียวนะทวงหลายรอบแล้วนะ ทวงแล้วแบบไม่ใช่มึงไปทวงที่
รายการอื่นที่มันเรตติ้งต่ำกูจะไม่ว่าแล้วแบบรายการ
คนเยอะเชียร์เหงื่อแตกด้วย เขาเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
ฉันหาเช้ากินค่ำอีบ้า เพราะ

บอกว่างอนเฉยนะครับผมนะนักข่าวถามหลังมีข่าวมาเนี่ย
เราได้เห็นคอมเมนต์หมายว่าหลายคนเนี่ยจะบอกว่างอนกันอย่างนี้เนี่ย
ไม่น่าจะนานอะไรแบบนี้น้องมาดีก็บอกว่าคอมเมนต์แบบนี้มีตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
เราพยายามไม่ได้ใส่ใจมันเป็นเรื่องปกติของคนสองคนอยู่แล้ว
ต้องพยายามเรียนรู้ด้วยกันนะครับผมนะฮะแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ
ขณะที่เราจะเอามาพ่วงกับความสัมพันธ์ที่ทำให้เราตัดสินใจเนี่ย
ว่าจะคบกันในรูปแบบไหนไม่กระทบความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ
มารีบอกใช่ค่ะ อืมนะฮะแล้วก็ถามว่านอยไหมนะครับผมนะฮะนอยไหม ยิ้มสิคะ
หน่อยไหม หน่อยกูหน้าแตกเนี่ย กูหน้าแตกมาทวงเงินออกจากทีวีอีบ้า
ฉันอีบ้า ใช่กันไม่หน่อยแต่อีนี่หน่อยนะฮะ นะครับผมเดี๋ยวเบรกแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวกลับ
เดียวครับ
เอาละครับคุณเอ๋ปารีนาวันนี้คุณไปเปิดศึกเยอะเหมือนกันนะฮะ

เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเฟซบุ๊คแต่ในที่สุดคุณจะมาพูดว่าเฟซบุ๊คจริงหรือเฟซบุ๊กปลอมเนี่ย
หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีคุณปารินาไกรคุบ

ไปเปิดประท้วงคุณชวนถามหนูนั่งลงหนู

โอเคก็เป็นสสราชบุรีเนี่ยนะฮะพักพลังประชารัฐล่าสุดได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเหน็บซุปตา

เกี่ยวกับกรณีที่น้องบริจาคช่วยน้ำท่วมให้กับคุณบินบรือฤทธิ์เนี่ย
โดยปรินาออกมาโพสต์ว่าทำไมน้องลิซ่าไม่บริจาคเข้าบัญชีกองทุนช่วยเหลือ
ระดับนักร้องดังอินเตอร์อย่างน้องลิซ่าบริจาคได้ไงแค่แสน

ยังช่วยบริจาคเยอะกว่าอีก

เพราะท่านนายกเป็นคนของประชาชน
ประชาชนเลือกท่านมาท่านไม่ยอมให้ใครมาด่า

ไม่ได้ความเอาแต่กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนไปเปล่าปี้
รักท่านนายกซึ่งในที่สุดแล้ววันนี้
เฟซบุ๊กเนี่ยนางเคยพูดอยู่แล้วว่านางโดนปลอมเฟซบุ๊กเยอะ

มันไม่น่าจะ เพราะเมื่อวานสองวันติดที่ข่าวของคุณเอ๋ปารีนาคือเมื่อวานนี้เกี่ยวกับคุณเวฟสาลิน
ไปเสียคุณ พี่เอ๋โพสต์เนี่ยคุณเอ๋โพสต์ว่ายังไงฮะ
ล่าสุดนะฮะเอ๋ปรินาเตรียมแจ้งความแล้วนะฮะ
ที่สร้างข่าวใส่ร้ายดิฉันดิฉันเป็นถึงสอสอ
เป็นตัวแทนของชาวบ้านนะฮะเป็นคนมีการศึกษานางจบปริญญาโท นางบอกอย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ต้องแกล้ง
จริงแล้วคือแบบว่านางก็เหมือนสรุปโดยรวมวันนี้คือนางก็ออกมาพูดแล้วว่า
นางโดนแกล้ง แล้วก็เตรียมเตรียมเตรียมเตรียมไปแจ้งความนะฮะเตรียมไปแจ้งความแล้วว่าครับ
แต่จริงฉันว่านางไม่ได้โง่พอ
ไม่มีทางหรอกเขียนอะไรแบบนี้ ต่อให้ต่อให้
บ้าบออะไรฉันก็ไม่เชื่อว่านางเป็นคนโพสต์
ถูก แล้วคนเขียนน่าจะเขียนอย่างนี้แบบโง่มากอะ
แบบว่ามันเหมือนแบบว่าถ้าสมมุติมันไม่มีตักกะเออ

แล้วคนเราเนี่ยจะทำบุญหรือว่าจะทำทานหรืออะไรมันก็เป็นความส่วนตัว
เพราะว่าภาพที่เขาใช้ก็คือ ภาพเดียวกัน
แล้วถ้าของจริงของเขาอะแองจี้เขาใช้แบบไหนฮะ

เดี๋ยวนางก็ต้องเอามาพิสูจน์เดี๋ยวตำรวจเขาจะต้องพิสูจน์หลักฐานว่า
ครับอะอีกสักนิดนึงแต้วฮะ

น้องแต้วนะฮะลีลาเต้นสุดเซ็กซี่

นี่ครับทุกเป๊ะทุกท่าครับทุกช็อตทุกสเต็ปดีฮะน้องแต้วไม่ธรรมดาครับ
เป๊ะมากแล้วก็ตอนนี้ก็ผอมด้วยยิ่งเต้นยิ่งสวยนะฮะ นางจะไปงานอะไรอะ นี่นะครับผม
นางชอบไปเต้นอยู่แล้ว นางชอบบิ๊กแบ็คพิงใช่ไหมล่ะ รู้สึก อันนี้ก็เต้นแบบว่า น่าจะไปโชว์ในงานสักงานหนึ่งแน่นอนนะฮะตรงนี้
เก่งเนอะ เก่งมาก ก็ตอนที่นางขึ้นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดยังชมเลยว่านางเก่ง
ถูกแล้วเต้นเป๊ะไม่มีหลุดสักท่าเดียว คมชัด คุณแม่มาโชว์สักหน่อยไหมคะคุณแม่มาก็เต้นเก่ง เต้นไม่ได้รำละครดีกว่า เออรำละครดีกว่านางว่า
เป็นนาฏศิลป์ก็ไม่ได้เป็นนักเต้น โอ้โหคุณรีบไงมอไซค์รอแล้วเดี๋ยวแฟน
อ๋อต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปขอให้ฝนตก
คุณแม่นึกออกว่าร้อยวันพันปีนะนั่งสวยในรถใช่ไหมคน
คนรถไปส่งวันนี้สองวันติดกันแล้ว
รอมอเตอร์ไซค์ให้มอเตอร์ไซค์คุณแม่มาเสี่ยงชีวิตขนาดไหน

ใช่ใช่ นะพี่พี่ม้านั่ง อย่าเลย
ขอเพิ่มเวลาห้า คุณจอมขวัญคุณจอมขวัญคุณจอมขวัญรออยู่ นั่งมอเตอร์ไซค์ระวัง เธอขอช่องสิ ได้ได้ ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้ดิฉันมานะคะ